อีกหนึ่งแมชนะครับที่จะมีการถ่ายทอดนั่นก็คือวันที่ หก ตุลาคม
อันนี้อีกสักพักใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเป็นศึกใหญ่ที่เราให้ดูของดีนะ
คือการป้องกันแชมป์ของศรีสะเกดในประเทศไทยนะครับ
ล่าสุดข่าวจากทั่วโลกไม่ว่าศรีสะเกดจะผ่านไฟล์นี้ได้หรือไม่
ผมเชื่อว่ามันยังมีไฟล์ทำเงินให้กับเจ้าแหลมแน่น
เพราะว่าหลายคนอยากจะชกกับศรีสะเกดเหลือเกิน
หนึ่งในนั้นก็คือเจวินอังคาฮาสนะครับ

ไฟล์ที่ต่อยกับนักมวยฟิลิปปินส์ผู้ร่วมชาติล่าสุด

เขาอยากจะล้มแชมป์กับเรามากเลยนะครับ
แล้วก็จะมีกำหนดในการขึ้นป้องกันตำแหน่งในยี่สิบเก้ากันยายนนี้
ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกที่สหรัฐอเมริกา

ซึ่งอดีตท็อปแรงก็เคยสร้างแมนนี่ปาเกียวดังมาแล้วไง

เพราะว่ามวยสองโปรนี้มันเป็นค่ายใหญ่
เซ็นกันได้ผมเชื่อว่านี่จะเป็นคู่มวยที่ทำเงิน
ทำเงินมากที่สุดในรุ่น๑๑๕ปอนด์

เพราะว่าเป็นมวยที่เป็นแชมป์ทั้งสองค่ายมาเจอกัน

ดังนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะผ่านไปได้ไหมนะครับ
มุ่งสมาธิกับไฟล์ป้องกันแชมป์ล่าสุดของศรีสะเกดนี้ก่อน
ย้ำนะครับป้องกันแชมป์กับอิรานดีแอสผู้ท้าชิงเม็กซิโก
นะครับในศึกวันแชมเป็นชิปนะครับคิงดอมออฟฮีโร่นะครับ
ก็จะมีนักสู้เอ็มเอไทยไปสู้ด้วยริกาอิชิเกะนะครับ
แล้วก็มีนักมวยไทยอย่างเพชรมรกฏวอสังประภัยสะเก็ดดาวเพชรพญาไทย
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับถ่ายทอดสดนะครับวันที่หกตุลาคมตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่ง